มาค่ะต้องบอกว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยสุดปังของจริงนะคะ
ทำเอาแฮชแท็กมิลลิ live at Coachella ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์เลย
คือต้องบอกว่าเมื่อเช้าผมตื่นมาอืม
ผมก็เห็นลูกสาวโวยวายโวยวายกรี๊ดกรี๊ดดูโทรศัพท์อยู่
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไร เลือกไปโชว์เนี่ยนะคะ
ฉันไม่ได้ขี่ช้าง

จะโดนเพื่อนถามไม่ว่าจะเป็นสิบปีที่ผ่านมา
หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เพื่อนชาวต่างชาติมักจะถามว่า
ยูยูขี่ช้างไปเรียนเปล่า

เพื่อนที่ญี่ปุ่นถามว่าแบบเนี่ยคนไทยขี่ช้างไปเรียนใช่ไหม
ตอนนั้นยกมือทาบอกเลยนั่นคือประมาณแบบ

บัตรนี้บางคนไปก็ยังมีคนโดนถามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน

น้องก็เลยบอกไปบอกว่ารถไฟฟ้าก็มีค่ะ

แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีการพูดถึงลำไยทุเรียน

แล้วก็มีการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์นะคะ

จริงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นเพลงใหม่ด้วยนะ

เออเขาก็เลยเอาไปโชว์ที่เวทีครั้งนี้ด้วยนะคะ

อย่างที่บอกว่าแต่ละท่อนเนี่ยแซ่บแสบเด็ดเผ็ด
จนทุกคนพร้อมใจกันดันให้แฮชแท็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสาไฟกิเดรี่

คืออย่างที่บอกคือแรปเขามันมีความแซ่บ

ก็มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นนะคะว่า
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงเอ่ย
หรือว่าที่ตะโกนปิดท้ายบอกที่สำคัญไม่ได้ขี่ช้างจ้าเนี่ย
ประโยคนี้เนี่ยเป็นการตะโกนบอกคนทั้งโลกเลยว่า
ประเทศไทยเรามันมีอะไรมากกว่าที่คุณรู้
ในแบบเรียนที่คุณเคยเรียนและคุณเคยจำมา

ซึ่งหลังจากที่จบโชว์แล้ว
ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็เขียนข้อความเขียนบอกว่า
เบอร์บูแล้วก็อีโมจิรูปหัวใจ
แม่ขอบคุณมากที่ทำให้ผมเข้าใจ ลูกสาวเมื่อเช้า

จริงก็มาอ่านดูว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วง

แต่ถ้าเมื่อก่อนย้อนกลับไปนะ
คุณจะกินข้าวเหนียวมะม่วงครบรส
มีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งม่วงได้ตลอดฤดูตลอดปี
ไม่ใช่ตลอดฤดูคุณต้องไปร้านนี้เท่านั้น

กพาณิชย์เสาชิงช้าครับคุณผู้ชมฮะ
คือผมเกิดมาผมก็เห็นแล้วล่ะไม่รู้กี่ปี

ทีมข่าวได้ไปคุยกับผู้จัดการร้านข้าวเหนียวมะม่วง
เธอบอกดีใจและภูมิใจมากเลยนะ
ที่คนไทยไปโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีระดับโลก
เพราะว่าชาวต่างชาติจะได้รู้จักมากขึ้น
ส่วนยอดขายโอเคล่ะ
วันนี้ก็ยังเป็นยอดขายปกติ

เพราะว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูข้าวเหนียวมะม่วงด้วยครับ
ดีใจภูมิใจนะครับ ครับ
ค่ะเชิญค่ะ ยอดขายข้าวเหนียวมะม่วง คือหน้านี้

เราก็ทำทำตามจำนวนนะครับคือคือ

ส้มตำต้มยำ กุ้งแอน ส้มตำเอออ่านะ ผัดไทย

คราวนี้เนี่ยชาวต่างชาติถ้าอยากลองชิมข้าวเหนียวมะม่วง
ของแท้คุณต้องมาที่ประเทศไทยครับ
น่าจะนะครับก็คงเหมือนต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
รู้จักมันก็ไม่มีกินนะ ใช่ไหมเพราะมันมีมันก็มีแต่บ้าน
เราอะ ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วเขาได้กินข้าวเหนียวมะม่วง เขาก็กินนะเพราะว่า
เคยมีคนคนฮ่องกงที่รู้จักอะ

อ่า ใช่ แล้วก็มามาซื้อร้านนี้
บอกว่าเอาแล้วข้าวเหนียวมะม่วงจะแพงไหม
ขนาดลิซ่าไปบุรีรำกินลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นยังแพงเลย
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินของหวาน
ข้าวเหนียวมะม่วงก็นานจะกินสักคำสองคำ
คุณเชื่อไหมตั้งแต่บ่ายมาพอเข้าใจว่าเรื่องราววันนี้เป็นยังไง
อยากกินขึ้นมาเลย อ้าวอีกหนึ่งร้านที่บอกว่าถ้าคุณอยากทานมะม่วง
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงคุณจะนึกถึงแม่วารีปากซอยทองหล่อ
เขาบอกจริงปกติร้านข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารีคนเยอะอยู่แล้วนะ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาจะเข้าใจดี
ว่าคิวเขาแน่นจริงแต่เขาบอกวันนี้ช่วงนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นกระแสหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

ทางเขาเองเนี่ยรายเดอร์เนี่ยเขาบอกเขาก็ตกใจนะ
ปกติผมไม่เคยต้องมารอนานขนาดนี้เลย
พี่คงงงเหมือนผมแหละ มันมันเคยเจอแบบคิวยาวหรือว่า ก็จริงๆร้านร้าน
ไม่รอรอไม่รอไม่ต้องนานเพราะว่าของส่วนใหญ่มันเป็นของที่เตรียมพร้อมไปเรียบร้อยแล้วอะ คือแค่เหลือแค่ว่าต้องจัดให้ทันแค่นั้นเองครับเพราะว่า แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีกระแสมาจาก
ที่อ่า ใช่ครับนักร้องใช่ครับผม ผมก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่า คนเยอะมากเลยปกติก็อาจจะยังจอดไม่เยอะขนาด นักร้อง

เอ๊ะมันมีกระแสอะไรที่ทำให้ขายดีขึ้นไหม
หรือว่าจริงก็ยอดขายเยอะอย่างนี้เท่าเดิมอยู่แล้ว

พนักงานบอกจริงปกติแล้วทางร้านขายได้วันละสี่สิบเข่ง
แต่พอมีกระแสขึ้นมาอุ้ยขายได้ สามถึงสี่ เท่าของปกติเลยค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าข้าวเหนียวทุเรียน
ขออภัยข้าวเหนียวมะม่วงกำลังมาพอดีด้วยหรือเปล่า
หรือสองก็อาจจะมีส่วนที่มิลลิเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปโปรโมทก็เลย
คือแม้กระทั่งคนไทยเองตอนแรกอยู่เฉยก็ยังไม่ได้คิดว่าจะอยากกินอะไรมาก
แต่พอเห็นแล้วก็มันนึกถึงรสชาติที่เคยกินไง
มันก็จะเปรี้ยวปากสักหน่อยดีไหมอะไรแบบนี้

ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ มันก็มีน้ำดอกไม้ อก ร่อง นะครับทองดำแม่ อืม อืมอก ร่อง

คุณผู้ชมจะเริ่มจะเริ่มกดแล้วนะจะเริ่มกดหารายเดอร์แล้วนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอยู่อย่างนี้แล้วนะเออ เอาเอาละ